ที่เราเห็นในช่วงก่อนที่จะกลับมาเข้าสู่ช่วงกีฬา

ในอดีตนี้ค่ายมวยสวงทองเคยสร้างสีสันด้วยการ

จนฮือฮามาแล้วเมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะครับ
ชื่อว่าพยักยี่เกสวงทอง
แต่ว่าหลังจากเลิกไปก็มีตัวตายตัวแทน

แล้วก็ใช้ชื่อว่าพยักลิเกสวงทองครับ
เมื่อก่อนค่ายมวยสองทองมีพยัคฆ์ยี่เกตัวหนึ่ง
ขึ้นชกซึ่งเป็นดารา ของช่อง

มีบุคลิกแต่งชุดลิเกขึ้น
แล้วมี ต่อยมวยก็ น่ารัก
พอ มาสักพักหนึ่งก็
เขาก็เลิกมวยไป ครับ
แล้วก็ผมก็เริ่มหันมา

ปั้นเด็กก็มีหลานคนนี้มีชื่อขุนเดชตัวหนึ่ง
ก็ ต่อยมวยมาสัก เจ็ดแปด ครั้ง
ผมก็เห็นเอออาวุธเขาหนักดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะให้ใส่ชุดลิเกของคนเดิมดูว่า
ของพยัคฆ์ยี่เกก็เอาชุดสีเหลืองเนี่ยมาใส่ดู
ก็ขึ้นชกติดต่อกัน สี่ห้า ไฟต์ก็ชนะตลอด
ก็เลยตั้งชื่อเป็นพยัคฆ์ลิเก มาปัจจุบันนี้
เป็นมวยครบเครื่องเชิงชกนี่เฉลียวฉลาด
จัดจ้านแพลวมากครับ

ก็มีแชมป์ยี่สิบโลสิงห์มณศักดิ์
แล้วก็แชมป์ยี่สิบสี่โลตลาดไอยาลา
แล้วก็แชมป์ยี่สิบห้าโลภาคกลางของมวยสยามอะค่ะ
สำหรับพยัคฆ์ลิเกนะคะเป็นเด็กดีมาก

เรามาซ้อมมวยเช้าซ้อมมวยขยัน
ต่อยมวยได้เท่าไหร่ก็ให้ให้ยายหมด

ก็ไม่เคยไม่เคยเกเลไม่เคยอะไร
ขยันซ้อมถึงเก่งมาได้ทุกวันนี้ค่ะ
คนมีชื่อเสียงก็ให้ค่ายมวย
นี่ไม่ใช่แค่นักมวยที่เป็นสีสัน
แต่ว่าด้วยความสามารถและก็จุดขาย
ผมเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งพยักลิเกสวงทอง
จะกลายเป็นมวยดังของวงการในอนาคต
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ